อยากจะขอมาลองเป็นพ่อค้าโรตีสักทีนะ

สักพักนึงก็แผ่ คุณต้องอย่างนี้

โยนไป ไปไหนแล้วจับตามองให้ดีฮะ
โอ้โหเมื่อกี้พับลูกค้ามองเอ๊ะ
อยู่ไหน อยู่ไหนแล้วฉันจะได้กินไหม
สรุปก็คืออยู่นู่น ค้างคาน

เขาเรียกว่าเป็นคนค้างคาน
ไม่ได้ค้างคาอย่างเดียวค้างคานเลยนะฮะ
โอ้โหสงสัยไปค้างแบบนี้บ่อยเพราะว่าตรงไอ้ราวตรงนี้

มันมีร่องรอยเป็นน้ำมันน้ำมันเปื้อนอยู่เยอะเลยนะฮะ
แล้วพ่อค้าเขาไม่งงเหรอว่ามันไปติดอยู่ข้างบนแล้ว

หรือเปล่าได้กำไรใช่ไหมขายโรตีเนี่ยได้กำไรอยู่ใช่ไหม
อยากรู้ว่าอันนั้นเป็นแผ่นที่เท่าไหร่แล้ว